คุณผู้ชมครับคราวนี้อยากจะให้ตั้งใจดูซะหน่อย
เพราะให้กับให้เราให้อะไรกับเราหลายอย่าง
หนึ่งคือเรื่องเมานะครับการคลองสติ
สองคือการขับรถขับยวดยานในเวลากลางคืน
ตำรวจเนี่ยเจอแล้วนะครับคนขับรถกระบะที่ไปชนผู้หญิง
แล้วลากศพไปไกลกว่าสองกิโลเมตรจำได้ไหมครับคุณผู้ชม
คือแฟนเนี่ยประกาศตามหาแต่คดีไม่คืบหน้า
คุณผู้ชมดูคืนวันนั้นนี่คือผู้ชายนะครับ
ส่วนผู้หญิงนั่งอยู่หน้าบ้านฟุบลงไปแล้ว
ท่าทางจะเมาหนักกันทั้งคู่ผู้ชายก็ ยืนล้มยืนล้ม
ขณะที่ฝ่ายหญิงผู้หญิงฮะเนี่ยครับฝนตกตกน้ำก็เจิง
เดินไปไหนนี่เดินมาตรงนี้ฮะเดินออกมาคุณผู้ชม
เดินออกมาอยู่ริมถนนเดินออกไป เราเห็นแค่นี้แหละ
เห็นแค่ว่าผู้หญิงคนนี้ เดินลับตาออกไป
หลุดกล้องวงจรปิดไปแล้วอยู่บนถนนแล้วคลิปนี้คุณผู้ชม
คลิปนี้แหละ ที่เป็นคลิปต้นเรื่องที่เราเห็นว่า
รถกระบะเนี่ยนะครับมาชนทับผู้เสียชีวิต
เนี่ยดูนะดูนะ ปึ้ง นะครับ แล้วตรงที่เราชี้เนี่ย
ที่ไม่ชัดอยู่เนี่ยแต่เขาไปพิสูจน์แล้วตรงนั้นแหละ
คือผู้เสียชีวิต คลิปนี้แล้วใช่ไหมไปดูคลิปใหม่
คลิปใหม่ล่าสุดคุณผู้ชมค่อยดูนะ
ค่อยค่อยดูไฟรถกระบะที่มานะปุ๊บเอาใหม่
ทีมงานเอาใหม่เดี๋ยวให้ให้รถมาก่อน
คุณผู้ชมดูตึ้งตึ้งเห็นไหมครับ
ลักษณะของรถกระบะเนี่ยหน้ามันสะเทิน
สะเทินขึ้นไปตึ้งตึ้งเนี่ย เหมือนทับอะไรสักอย่างไหม
นะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
เข้าตรวจสอบหาร่องรอยแล้วก็วัตถุพยานของรถกระบะ
จากการตรวจสอบนะครับพบเส้นผมติดอยู่ที่แผงแอร์ใต้ท้องรถ
แล้วก็ที่บังโครนของล้อขวาเจอเส้นผมติดอยู่ด้วย
ขออภัยนะมีเศษคล้ายเนื้อมนุษย์ติดอยู่ที่บังโครนฮะ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งตรวจสอบอย่างละเอียด
ตำรวจสภปลายบางจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะฮะคือเขาไปตรวจสอบ ก็พบว่ารถกระบะต้องสงสัยเป็นรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์สีทอง ทะเบียนนเนนพพานเก้าเก้าแปดสี่กรุงเทพมหานครนะครับ
อยู่ในพื้นที่ของเขตทวีวัฒนาท้องที่ของสนธรรมศาลา
เจ้าของรถคือนายสนองยิ้มโสดอายุห้าสิบเจ็ดครับ
ก็เลยไปยึดรถแล้วก็เชิญตัวมาสอบนะครับ
เขาก็ยอมรับว่ารถผมคือรถคันนั้นแหละนะฮะ
คืนเกิดเหตุจะขับไปส่งเพื่อนนะครับที่วัดศรีประวัติบางกรวยนนทบุรี
แต่เขาไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าไปทับคน
จะแจ้งข้อกล่าวหาได้นะครับต้องรอผลพิสูจน์หลักฐานก่อน
แล้วก็นำมาประกอบสำนวนคดีถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ